กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
กับผมนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ
ขอเสนอรายงานการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ต่อท่านประธานและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ตามที่สภาผู้แทนราษฎรได้ประชุมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก

และได้มีมติรับหลักการแห่งราชแห่งร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวในวาระที่หนึ่ง
เมื่อวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
และมีมติแต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ
พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น
คณะกรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ปรากฏรายละเอียดตามรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญ
ซึ่งได้เสนอสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านแล้ว
กระผมขอเรียนสรุปสาระสำคัญของผลการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราชปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อที่ประชุมดังนี้
คณะกรรมาธิการวิสามัญได้เริ่มพิจารณาร่างพระราชบัญญัติตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จนแล้วเสร็จในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โดยได้ร่วมกันพิจารณารายละเอียดงบประมาณของหน่วยรับงบประมาณรวม เจ็ดร้อยสามสิบสี่ หน่วยรับงบประมาณ
โดยคณะกรรมาธิการวิสามัญได้ให้ความสำคัญกับผลสัมฤทธิ์ที่ประชาชนจะได้รับจากการใช้จ่ายงบประมาณที่มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ
แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม
แผนการปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุง ร่างนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ และนโยบายสำคัญของรัฐบาล
ตลอดจนการจัดงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า เพื่อให้การดำเนินงานตามภารกิจของหน่วยรับงบประมาณ
สามารถขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติและแผนพัฒนาต่างๆต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสบผลสำเร็จ เป็นรูปธรรมเกิดผลสัมฤทธิ์และประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน
รวมทั้งมีความสอดคล้องกับสภาพการทางเศรษฐกิจทั้งภายในและภายนอกประเทศ ตลอดจนสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจและสังคม
จากผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีข้อสังเกตที่สำคัญให้รัฐบาลดำเนินการเกี่ยวกับมาตรการเพิ่มรายได้
และลดการกู้เงินของรัฐบาลเพื่อเพิ่มพื้นที่ทางการคลัง
ปรับปรุงกระบวนการใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณให้มีประสิทธิภาพและควบรวมหน่วยงานที่มีพันธกิจและโครงการที่ซ้ำซ้อนกัน
หรือบูรณาการเพื่อลดความซ้ำซ้อนและประหยัดงบประมาณ รวมทั้งกระจายงบประมาณให้ทั่วถึงทุกพื้นที่
ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนบนพื้นฐานของความโปร่งใส
เป็นธรรมและตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาของประชาชน ทั้งนี้ในการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญ
ได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมาธิการวิสามัญพิจารณารายละเอียดงบประมาณ
รายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้า คณะ
และคณะกรรมาธิการวิสามัญได้ปรับลดงบประมาณลงจำนวน เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสี่ล้านสองแสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อย บาทถ้วน
โดยได้พิจารณาจากความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ
ร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม
แผนการปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุง
ร่างนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ
และนโยบายสำคัญของรัฐบาล
ตลอดจนเป้าหมายและผลการดำเนินงานจริง
ความคุ้มค่าความพร้อมในการดำเนินงาน
และศักยภาพในการใช้จ่ายงบประมาณ
รวมทั้งให้ความสำคัญกับเงินนอกงบประมาณ
หรือรายได้ที่จัดเก็บเองเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณา
อาทิ หนึ่ง รายการที่สามารถปรับลดเป้าหมาย
หรือปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินงานให้เกิดความประหยัด
เช่น การฝึกอบรมสัมมนา การจ้างเหมาบริการ
การจ้างที่ปรึกษา การประชาสัมพันธ์
การเดินทางไปราชการต่างประเทศเป็นต้น
สอง รายการที่มีผลการดำเนินงานล่าช้ากว่าแผนที่กำหนดไว้
และคาดว่าไม่สามารถใช้จ่ายได้ทันภายในปีงบประมาณ
หรือรายการผูกพันงบประมาณเดิม
ที่ผลการจัดซื้อจัดจ้างต่ำกว่าวงเงินงบประมาณที่เสนอไว้
สาม รายการที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
หรือที่ได้ดำเนินการไปแล้ว
โดยใช้จ่ายจากการโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณ
หรือการปรับแผนการปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพศ
สี่ รายการที่ยกเลิกโครงการ หรือสามารถใช้เงินจากแหล่งอื่นนอกเหนือจากเงินงบประมาณได้
เช่น เงินนอกงบประมาณหรือรายได้ที่จัดเก็บเอง หรือเงินสะสมคงเหลือ
สำหรับการเพิ่มงบประมาณนั้น
คณะกรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณาเพิ่มงบประมาณให้หน่วยรับงบประมาณตามความเหมาะสมและจำเป็น
และหน่วยงานของรัฐสภา ศาล องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ และองค์กรอัยการ
เพื่อให้เพียงพอกับการปฏิบัติหน้าที่ดังนี้

กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
กระทรวงวัฒนธรรม ส่วนราชการไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี
กระทรวงหรือทบวง กระทรวงมหาดไทย และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
รวมทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบ หน่วยรับงบประมาณ
เพื่อเป็นเงินอุดหนุนในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน
หรือเรียนฟรี สิบห้า ปี
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เพื่อเป็นเงินอุดหนุนการพัฒนาคุณภาพการให้บริการด้านสาธารณสุขของสถานีอนามัย
ที่ถ่ายโอนให้องค์การบริหารส่วนจังหวัด สี่สิบเก้า จังหวัด

เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายโครงการปรับปรุงการผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าว
และค่าใช้จ่ายโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าว
พัฒนาเกษตรกร เพื่อบรรเทาปัญหาหนี้สินของเกษตรกร
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายพัฒนาศักยภาพ
เจ้าหน้าที่รัฐ และบุคลากรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
สำนักงานศาลยุติธรรมและสำนักงานอัยการสูงสุด
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายการดำเนินงาน
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายการดำเนินงานและค่าก่อสร้าง
สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้ง
เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายแผนงานบุคลากรภาครัฐ

วงเงินตามจำนวนที่ปรับลดงบประมาณได้

ได้พิจารณาอนุมัติให้มีการเปลี่ยนแปลงงบประมาณรายจ่ายประจำปี
งบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่
การเปลี่ยนแปลงงบประมาณจากสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข
แผนงานบุคลากรภาครัฐ
รายการบุคลากรภาครัฐจำนวน สี่พันเก้าสิบสองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทถ้วน
ไปเป็นงบประมาณรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เพื่อเป็นเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนการถ่ายโอนบุคลากร
สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา

และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด สี่สิบเก้า จังหวัด
ซึ่งเป็นไปตามประกาศคณะกรรมการการกระจายอำนาจ
ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอน
การกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

กับผมขอกราบเรียนว่า
การพิจารณารายละเอียดงบประมาณทั้งการปรับลด
การเพิ่มและเปลี่ยนแปลงงบประมาณดังกล่าว

ได้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับความพร้อม
และศักยภาพของหน่วยงาน

ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา
ภารกิจสำคัญเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและสังคม
ภายหลังจากภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สอง
และประโยชน์ต่อประชาชนโดยตรงเป็นสำคัญ
รวมทั้งสนับสนุนให้เศรษฐกิจเติบโต
และมีความเข้มแข็งรองรับผลกระทบทั้งจากภายในและภายนอกประเทศได้อย่างมีเสถียรภาพ
เพื่อให้สามารถดำเนินการภายในกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายจำนวน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านล้านบาทถ้วน
สำหรับรายละเอียดผลการพิจารณา รวมทั้งข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการ
ปรากฏตามเอกสารรายงานคณะกรรมาธิการวิสามัญที่ได้แจกให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติแล้วรวมห้าเล่มคือ
เล่มที่หนึ่งเป็นรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญ
เล่มที่สองเป็นร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ
เล่มที่สามวงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองรวมสองเล่ม เป็นรายงานผลการพิจารณารายการปรับลดงบประมาณ
เล่มที่สี่เป็นรายงานผลการพิจารณารายการเพิ่มและเปลี่ยนแปลงงบประมาณ
อันหนึ่ง ด้วยรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช

ทั้งนี้ได้มีหนังสือขอแก้ไขคำผิดเสนอต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อขออนุญาตแก้ไขคำผิดและขอแจกเอกสารแก้ไขคำผิดต่อที่ประชาต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรด้วยแล้ว ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
กระผมขอถือโอกาสนี้ ขอบคุณท่านกรรมาธิการวิสามัญทุกท่าน
ที่ได้ให้ความสำคัญเสียสละเวลา
และร่วมมือกันในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเต็มที่
จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
พร้อมทั้งขอขอบคุณท่านหัวหน้าหน่วยรับงบประมาณทุกท่าน
ที่ได้ให้ความร่วมมือในการชี้แจงรายละเอียด
และจัดเตรียมเอกสารให้คณะกรรมาธิการวิสามัญเป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน
ท้ายนี้กับผมและคณะกรรมาธิการวิสามัญยินดี
และพร้อมที่จะชี้แจงข้อสักถามของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติในแต่ละมาตราต่อไป